มาดูน้ำใจคนไทยดีกว่าคุณผู้ชมนะคะ

พี่น้องทางภาคเหนือตอนล่างโอ้โหน้ำ
โรคจังหวัดสุโขทัยค่ะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านค่ะ
ซึ่งถูกกระแสน้ำจากแม่น้ำยมเนี่ยไหลเอ่อล้นเข้ามาทั่วหมู่บ้าน

ใช่นะคะแล้วก็มีชาวบ้านสัตว์เลี้ยงเนี่ยลอยเคว้งเลยคุณผู้ชม
แล้วมันก็มืดด้วยค่ะบางจุดเนี่ยระดับน้ำสูงกว่าสามเมตรค่ะซึ่งพี่ท็อปนะคะก็ได้ลงเรือ
รือท้องแบนค่ะ เข้าสำรวจพื้นที่ที่เสียหายนะคะ อีกทั้งนะคะก็ได้พูดคุยกับชาวบ้านให้กำลังใจค่ะ ซึ่งพื้นที่ตำบลคลองกระจงแล้วก็ตำบลย่านยาวนะคะ ซึ่งอยู่สวรรคโลกคุณผู้ชมได้ถูกน้ำท่วมทั้งหมด
หกหมู่บ้านด้วยกันนี่ยังไม่นับที่แบบว่ามันไกลออกไปอีกนะ
คุณผู้ชมโดยสายวันนี้นะคะพี่ท็อปก็รีบไปเหมาข้าวสารอาหารแห้งนะคะ
ของใช้ที่จำเป็นมาแพ็คเป็นถุงยางชีพกว่า หนึ่งพัน ถุง ค่ะ
คือความตั้งใจคือไม่ได้เตรียมของมาใช่ไหมคะต้องไปซื้อหน้างาน
ก็คือจะลุยน้ำเข้าไปแจกชาวบ้านนะคะที่อำเภอสวรรคโลกต่อค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามนะคะบอกว่าพี่บินเนี่ยจะขออยู่ที่นี่ประเมินสถานการณ์ก่อน
หากน้ำไม่ลดชาวบ้านยังเดือดร้อนก็จะช่วยต่อไปโอ้โห
ต้องตบมือให้น้ำใจของพี่บินและทีมงานเลยนะคะ